เราพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศเรื่องของงานพระราชพิธี

คุณผู้ชมครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา
มีประชาชนทยอยเดินทางไปวางดอกไม้จันทร์จำนวนมาก

พาไปที่ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาพิเศษมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ช่วงค่ำของเมื่อวานนะครับก็ยังคงมีประชาชน
เดินทางเข้าไปจับจองพื้นที่บริเวณด้านล่างของศูนย์ประชุม

ก่อนที่จะไปร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพครูใหญ่พระเทพวิทยาคม
หลวงพ่อคูณปริสุทธโธในวันนี้ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่ที่ไปพักค้างคืนเดินทางมาจากต่างจังหวัดทั้งนั้นเลย
โดยจะไปร่วมพิธีที่ศูนย์ประชุม
ในตอนเช้าแล้วก็ในช่วงบ่าย
แล้วก็จะเดินทางไปยังชาปนสถานชั่วคราว
วัดหนองแวงพระอามรามหลวงด้านหลังพุทธมณฑลอีสาน
กระทั่งจนเสร็จสิ้นพิธีคือสักประมาณสักสี่ทุ่มได้
ไปฟังเสียงชาวบ้านที่มาจากจังหวัดร้อยเอ็ดกันหน่อยนะครับ
เป็นพระใหญ่เพิ่นเป็นพระอรหันต์ค่ะ เออมาตามศรัทธาของเพิ่นนั่นล่ะ ฝันฝันว่าเพิ่นมานั่งเขามาในห้อง มาในห้องเพิ่นเลยนั่งยองๆไหมจ้ะ นั่งยองๆ
ก็ถามว่าร้องไห้ทำไมเดี๋ยวก็ได้ชีวิตใหม่แล้วนะคุณว่า
กะเขาไปล่าเพื่อนหลวงพ่อลูกจะกลับกรุงเทพก่อนนะ
เพิ่นก็เลยบอกว่าไปรถสายยี่สิบเก้านะ
ก็เลยมานั่งถ่าตั้งแต่เที่ยงหอดบ่ายสาม
ก็เลยมาถามพวกที่ขายพระอยู่หนาอยู่หน้าวัดไหมจ๊ะ
ท่านก็เลยบอกว่าถามมันว่า พี่พี่รถสายยี่สิบเก้าอะทำไมไม่มาสักที
ใครบอกว่ามีรถสายยี่สิบเก้าหลวงพ่อคูณบอกว่าให้กลับรถสายยี่สิบเก้า
แล้วคนที่ขายพระก็บอกว่านั่นแหละหลวงพ่อให้หวย กลับมาหวยก็ออกยี่สิบเก้า นักข่าวไปสัมภาษณ์ประสบการณ์ความฟงความฝันกันไป นะแน่นอนเขาบอกว่าเข้ามาด้วยความศรัทธาแล้วจะอยู่จนเสร็จสิ้นพิธีถ้าไม่เสร็จจะไม่กลับ นะฮะและตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาที่มีการเปิดให้ประชาชนเข้าไปวางดอกไม้จันทร์อย่างเป็นอืม ค่ะอืม
การ ในงานพระราชทานเพลิงศพหลวงพ่อคูณปริสุทธโธที่ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ประชาชนหลั่งไหลเข้าไปเยอะมากคุณผู้ชมครับ
อกไม้จันทร์ที่วางเอาไว้ก็มีการจัดเก็บแล้วแยกนะฮะ
ไม่ได้นำไปวนให้ประชาชนนำไปวางใหม่นะ
วางปุ๊บเขาเก็บไปเลยแล้วก็รอย้ายไปที่เมน
ลอยรูปนกหัสดีลิงเทินบุษบกที่ชาปนสถานชั่วคราวต่อไป
เพื่อรอพิธีเผาจริงนะครับ
ตลอดเจ็ดวันที่ผ่านมา ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด มกราคมนะฮะ
ประชาชนเดินทางไปวางดอกไม้จันทร์เยอะมากมายทีเดียวนะครับ
โดยยอดของการวางดอกไม้จันทร์ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด มกราคมเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
มกราคมซึ่งเป็นวันแรก มีประชาชนไปร่วมวางดอกไม้จันทร์กว่า ห้าพัน ดอก
มกราคมนะฮะมีประชาชนไปวางดอกไม้จันทร์จากหอประชุมแล้วก็ที่ชาปนสถานชั่วคราวกว่า สามหมื่น ดอก
รวมนะฮะยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหกเนี่ยสามแสนสองหมื่นกว่าดอก
โดยเฉพาะวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะฮะก็มีอีกกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น ดอก
รวมเจ็ดวันนะฮะมีประชาชนเดินทางไปวางดอกไม้จันทร์แล้วกว่า สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน ดอกนะครับ
ส่วนเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นคืนสุดท้ายที่เปิดให้ประชาชนวางดอกไม้จันทร์
ก็ถือว่ายังไม่มีการนับว่าทั้งคืนเนี่ยมีการไปวางดอกไม้จันทร์มากน้อยเพียงใดนะครับ
และในวันนี้นะครับซึ่งเป็นวันงานพิธีพระราชทานเพลิงศพหลวงพ่อคูณครับ
นายเด่นพงศุษภักดีมรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นบอกว่า
จะไม่มีการจัดทำวัตถุมงคลใดทั้งสิ้น
แต่ว่าทางมหาวิทยาลัยได้จัดทำหนังสือที่เป็นที่บรรลึกในงานพระราชทานเพลิงศพสามแบบ
คือหนังสือที่มรลึกนะฮะก็คือการทำแจกเฉพาะญาติครูใหญ่
ซึ่งทำเป็นประจำทุกปีจำนวนแปดร้อยเล่ม
ซึ่งจะมีรายชื่อของครูใหญ่ทุกท่านแบบนี้เอาไว้นะครับ
แบบที่สองคือหนังสืออาจาริยานุสรนะครับ
พระเทพวิทยาคมเล่มเล็กสี่สิบสี่หน้าจำนวนสามแสนเล่ม นะฮะ
แล้วก็แบบที่สามคือเล่มใหญ่ความหนาหนึ่งร้อยหน้าจำนวนห้าพันเล่ม
แต่คาดว่าคงจะไม่เพียงพอต่อความต้องการของพี่น้องประชาชนที่เลื่อมสายศรัทธาครูใหญ่หลวงพ่อคูณนะครับ
ซึ่งแน่นอนนะฮะหนังสือไม่พอจะมีการจัดทำให้ดาวน์โหลดได้ทั้งสามแบบเลยครับ
เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับ